คุณผู้ชมครับในวันนี้ชาวอังกฤษกว่า สี่สิบหก ล้านคนเตรียมออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ
แต่ว่าโพลออกมาล่าสุดตอนนี้พบว่าคะแนนของทั้งสองฝ่ายสูสีกันครับ
อีกประมาณกว่าหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านะครับซึ่งจะตรงกันกับเจ็ดนาฬิกาคือเป็นเช้าของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษครับ
ประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า ล้านคนจะออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ
ซึ่งผู้ที่ไปใช้สิทธิ์จะพบกับบัตรลงประชามติที่มีคำถามว่า
สหราชอาณาจักรจะยังคงเป็นสมาชิกของกลุ่มสหภาพยุโรปต่อไป หรือจะออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป
สำหรับหน่วยงานที่เป็นหน่วยลงประชามตินั้นจะเปิดถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษนะครับ
ซึ่งตรงกับบ้านเราเนี่ยเวลาประมาณตีสี่หรือว่าสี่นาฬิกาของวันพรุ่งนี้
ซึ่งเท่ากับว่าประชาชนจะมีเวลา สิบห้า ชั่วโมงในการออกไปใช้สิทธิ์
และหลังจากนั้นหีบลงคะแนนก็จะถูกปิดผนึกแล้วก็ส่งไปยังศูนย์นับคะแนนท้องถิ่น สามร้อยแปดสิบสอง แห่ง
โดยจะมีการนับคะแนนและประกาศผลให้ทราบต่อไปครับ
ในส่วนของสภาพอากาศที่อังกฤษในวันนี้นะครับ
สำนักงานอุตุนิยมวิทยาก็พยากรว่าทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนั้นจะมีฝนฟ้าขนอง
ส่วนไอแลนด์เหนือและสก๊อตแลนด์จะมีฝนตกหนัก
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นจะไม่มีฝนตกลงมาเป็นอุปสรรคต่อการไปลงคะแนนครับ
ทางด้านประชาชนทั่วไปต่างบอกว่าพวกเขาพร้อมสำหรับการออกไปใช้สิทธิ์ในการลงประชามติครั้งนี้
ขณะที่ก่อนหน้านี้บางกลุ่มเองก็แห่ไปที่ร้านรับแลกเงิน
เพื่อฉวยโอกาสในการแลกเงินปอนด์เป็นยูโรเก็บเอาไว้ก่อน
ค่าเงินปอนด์นั้นจะร่วงลงอย่างหนักทีเดียวครับ
โดยข้อมูลจากสำนักงานปรายศนีย์อังกฤษที่มีสำนักงานรับแลกเงินหลายสาขาทั่วประเทศ
และรับแลกเงินผ่านระบบออนไลน์ระบุว่า
ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมายอดการแลกปอนด์เป็นยูโรนั้นเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
ส่วนบริษัทรับแลกเงินชาวเร็กซ์นะครับ
ซึ่งเปิดเผยว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง
ร้อยละสามสิบ ขณะที่เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของแคมเปญรณรงค์

โดยประชันแคมเปญกันอย่างหนักตลอดสี่เดือนที่ผ่านมานะครับ
โดยเมื่อวานนี้โพลชี้ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีคะแนนสูสีกัน
ขณะที่ประชาชนก็มีประเด็นหลักในการตัดสินใจคือ

แต่อย่างไรก็ตามการลงคะแนนจะมีขึ้นในช่วงที่ประชาชนยังมีความโศกเศร้าอะไร
ต่อการจากไปของสสหญิงคือโจคอกซ์นะครับที่อยู่ฝ่ายบริเมน
แล้วก็เพิ่งจะตกเป็นเหยื่อความรุนแรงถูกสังหารเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งทางด้านของนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์นะครับว่าเหตุการณ์สลดครั้งนี้
อาจจะส่งผลต่อจิตวิทยาของชาวอังกฤษ และเปลี่ยนทิศทางของผลการลงประชามติด้วยเช่นกันครับ